ของการกินที่กินแล้วเนี่ยโอ้โหถ้าถูกใจชอบใจก็ต้องกินต่อ
เพราะฉะนั้นจะพาไปกินต่อ ต่อหัวเสือ

กินได้บางคนตกอกตกใจเฮ้ยตัวต่อกินได้เหรอครับ
กินได้นะฮะเดี๋ยวพาไปเลยครับที่นี่จังหวัดนครพนมครับ
เป็นงานเทศกาลเลยนะที่นี่ครับองค์การบริหารส่วนตำบลปลาปาก
อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม เป็นสถานที่ที่จัดงานเทศกาลกินต่อหัวเสือ
ครั้งที่เจ็ดจัดมาเจ็ดครั้งแล้วเนี่ยงานนี้ก็ถือว่าเป็นการรวบรวมเอาเมนูต่าง
ที่เกี่ยวกับเจ้าต่อหัวเสือเนี่ยมารวมเอาไว้และยังเป็นการเรียนรู้และสืบสาร
อนุรักษ์วิถีชีวิตภูมิปัญญาชาวบ้าน เกี่ยวกับอาชีพเลี้ยงต่อหัวเสือ
มีเป็นอาชีพเลยนะคุณผู้ชมนะที่ชาวบ้านตะบนปลาปากเนี่ย
อย่างที่เห็นฮะมีเยอะแยะมากมายเรื่องของนิทัศกาลต่างให้ความรู้
เรื่องของอาชีพการเลี้ยงต่อและวัฒนาจักรชีวิตของตัวต่อหัวเสือ
ทานไปแล้วต้องยกนิ้วโป้งให้เลยอร่อยมาก
แล้วที่นี่เขามีการประกวดโชว์การปรุงสารพัดเมนูเด็ดจากต่อหัวเสือ
แต่ละอย่างผมเชื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านไม่เคยได้ยินและไม่เคยทานมาก่อน
มีอะไรบ้าง อย่างเช่น ยำลูกต่อ หมกต่อ คั่วต่อ ยำลูกต่อ หมกต่อก็มา ก็ได้ด้วย
ก็ถ้าชอบก็คั่วกันไปเรื่อยๆคั่วต่อ นึ่งต่อ แกงต่อ คั่วต่อ นึ่งต่อ
กินต่อไม่รอแล้วนะ ไปต่อเถอะคุณน่ะ
ท่องเที่ยวเขาก็มากันเพียบมาลองลิ้มชิมรสว่า ต่อหัวเสือรสชาติมันเป็นยังไง
และตัวอ่อนของต่อหัวเสือเนี่ยขายดีมาก ทานกันเยอะ
คือตัวอ่อนของหัวเสือเนี่ยเขามาปรุงเขาเชื่อในเรื่องของสารอาหารข้างใน
ที่มันสามารถป้องกันโรคและบำรุงร่างกายได้
อันนี้คือห่อหมกเหรอคะ ห่อหมก ตัวต่อ ต่อ ห่อหมกต่อเอาไปฝากป่า
ไม่ต้องฝากป้า ฝากผมก็ได้ฝากใครก็ได้ครับ ค่ะ ใครก็ทานได้
น่าทานเหมือนกันนะคะใช่ครับที่กำลังจะบอกอีกอย่างคือในตัวลูกอ่อนของตัวอ่อนเนี่ยตัวอ่อน
ของเจ้าตัวต่อหัวเสือเนี่ยเขาบอกว่าข้างในมันมีสารอาหารที่ครบถ้วนที่แม่ต่อหัวเสือเขานำมาบำรุงตัวอ่อนนั่นเอง
เห็นรังแบบเนี้ยเป็นรังเลยนะเวลาเขาขายทีแล้วข้างในเนี่ย
มีตัวต่ออยู่อะคุณ ยังเป็นอยู่เลยแล้วตัวอ่อนดึกดีดึกดีน่ะเห็นไหม
แล้วมันจะไม่ต่อยเหรอ เขามีวิธีการบอกเลยนะว่าคนที่เขาชำนาญการเขาจะรู้วิธีในการที่จะจับมันมา
ซึ่งการเลี้ยงต่อหัวเสือนะครับเป็นอาชีพที่เสี่ยงเลยนะ โดนต่อยนี่ถึงตายนะครับ
แต่ว่าเขามีวิธีการในการดูแลและเลี้ยงเป็นอย่างดีสามารถสร้างกำไรได้ปีละกว่า แสนบาท
ได้เยอะนะยิ่งหน้าแรงต่อหัวเสือเขาบอกว่าจะมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทเลยทีเดียว
ต่อหัวเสือนี่มันมีเรื่องราวความเชื่อเยอะแยะมากมายนะคนที่เขาเลี้ยงบางที่นะการที่เขาเข้าจะเข้าไปเก็บต่อหัวเสือไปเก็บรังเนี่ยนะ
เขามีการอาราธนาอารมบทด้วยเพราะว่าเขาเชื่อไงว่าสามารถสะกดจิตสะกดใจเจ้าต่อหัวเสือไม่ให้มาทำร้ายร่างกายเขาได้
อันนี้เรื่องจริงไม่ได้มาพูดมุกตลกนะ
บางคนเข้าไปแบบตัวเปล่าเล่าเปื่อยแค่ท่อง มีคาถาว่าง่าย มีคาถา
อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อมาเล่าให้สู่กันฟังเฉยๆแต่ที่เห็นอยู่เนี่ยคือต่อหัวเสือพวกนี้มันสร้างรายได้ให้กับประชาชนแถวนั้นเป็นอย่างดี
เขาจะใส่อุปกรณ์ชุดป้องกันเหมือนชุดอวกาศเลยอะ โดยหลักต้องทำอย่างนั้นแต่
ด้วย เนี่ยคุณผู้ชมส่งมาเลยนะบอกว่า แล้วก็เข้าไปเก็บเฉยเลย
ต่อหัวเสือทำได้หลายเมนูแบบนี้เลยเหรอคะ

เชื่อว่าหลายคนก็ไม่รู้เราเองก็ยังไม่รู้